ต่อที่จังหวัดตรังผู้ชายคนหนึ่งเสพยาเสพติดคุ้มครั่ง
ทำลายข้าวของโยนของออกมานอกบ้าน

ในบ้านมีคุณตาคุณยายนอนป่วยอยู่ในบ้านด้วย
ชาวบ้านก็เกรงว่าเดี๋ยวตายายจะเป็นอะไรไป
ก็ต้องแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือตรวจสอบ

เป็นคลิปที่เจ้าของบ้านเป็นชายหนุ่มอายุสามสิบปีครับ
คุ้มครั่งจุดไฟเผาบ้านตัวเองเนี่ยก็ลุกไหม้แบบนี้
ญาติญาติก็ต้องไปแจ้งความ
แล้วก็แจ้งดับเพลิงมาช่วยกันดับ

กระจัดกระจายเต็มไปหมดโยนข้าวของเครื่องใช้ออกมานอกบ้าน
ที่น่าเป็นห่วงคือในบ้านมีคุณตาคุณยายอายุเจ็ดสิบปี
อยู่กันเพียงลำพังสองตายายแล้วห่างจากบ้านของผู้ชายคนนี้ไม่ไกลเท่าไหร่
ญาติเป็นห่วงนะฮะว่าจะคลุ้มครั่งแล้วก็ไปทำร้ายคุณตาคุณยาย
ก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านนะฮะในพื้นที่หมู่หนึ่ง
นักข่าวพออีกวันหนึ่งนี่ก็ลงไปตรวจสอบก็ไปเจอไอ้บ้านที่ถูกไฟไหม้เนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ด้านล่างข้างในก็มีร่องรอยของการถูกเพลิงไหม้
ข้าวของก็ถูกทำลายกระจัดกระจายนะฮะส่วนด้านหลังบ้านห่างออกไปสิบเมตรมีบ้านไม้อีกหลังหนึ่ง
อันนี้เป็นบ้านที่เจ้าของบ้านผู้ชายเนี่ยเผาแต่ห่างออกไปเนี่ยสิบเมตรมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
เป็นบ้านของคุณตาคุณยายนะเขาอยู่ด้วยกันอย่างความยากลำบาก
คุณผู้ชมดูเดี๋ยวเห็นสภาพบ้านเมื่อสักครู่ที่นักข่าวเข้าไปเนี่ยในบ้านแทบจะไม่มี
อะไรเลยแม้แต่เครื่องนุ่งห่มที่คุณตาคุณยายใส่ก็แทบจะไม่มีอายุก็เยอะนี่หลังนี้
ป่วยนอนอยู่ในบ้านก็คือมีแต่บ้านข้างในก็มีแค่เสือเนี่ยฮะผ้าห่มถังน้ำพัดลม
มุ้งมีแค่นี้ครับนะผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีเข้าไปแล้วนะฮะหลบหนีไปซ่อนตัวใน
เรียนเนี่ยอยู่ใกล้บ้านของเขาเองก็เดินวนไปวนมาถอดเสื้อเนี่ยฮะหน้าตาก็ยังคงคุ้มครั่ง
ชาวบ้านก็กลัวว่าจะเป็นอันตราย
นางสาวสุธิสามรอดพันธ์ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ก่อเหตุก็บอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีประวัติเรื่องของการเสพยาเสพติดมานาน
เคยถูกจับแล้วก็โดนปล่อยออกมา
และอารวาสทำลายข้าวของอีก
บางครั้งทำร้ายแม่ตัวเองด้วยซ้ำไป
คือช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปป้อนข้าวคุณยายที่บ้านหลังนั้นเป็นประจำผู้ก่อ
เดินเข้ามาขู่ว่าทำอะไรไว้ระวังตัวให้ดีนะนะแล้วเขาก็เข้าไปที่บ้านทำลายข้าวของปลาของใส่เธอเธอก็รีบกลับไปบอกพ่อ
จนทราบสุดท้ายว่าเขาทะเลาะกับแม่ของตัวเอง

ก็เลยมาอารวาสแล้วก็จุดไฟเผาบ้านตัวเองตอนกลางคืน
ส่วนชาวบ้านซึ่งอยู่ในระแวกใกล้เคียง
ก็บอกนะครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่คุ้มครั่ง
ก็เป็นคนปกติดีไม่มีพิษมีภัย
พูดจามรู้เรื่องนะพูดตอบทุกคำรู้เรื่อง
แต่ถ้าเกิดว่าคุ้มครั่งขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นอีกคนนึง
ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็หวาดภาวะครับ
อยากให้มีการนำตัวไปบำบัดหรือว่าทำอะไรสักอย่าง
เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเขาแล้วก็ชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับ